เด็กวัยสี่ขวบหายไปพร้อมกับสุนัขนะคะ
แล้วก็ไปเจอเป็นศพอยู่ในสวนยูคาลิปตัส
ไปอยู่ที่สระน้ำจมน้ำเสียชีวิต
ยายเองเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอาถรรพ์
เพราะว่าหลานไม่เคยออกจากบ้านไปไหนไกลเลย

ตำรวจสพประจันตคามก็รับแจ้งว่าเด็กสี่ขวบเนี่ยเป็นเด็กชาย
หายออกจากหมู่บ้านในพื้นที่หมู่หกตำบลตะโนดตำบลคำตะโนด
อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
ก็เลยประสานกู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านช่วยกันออกค้นหา
สุดท้ายค่ะไปเจอเท้าของเด็กก่อนเป็นรอยเท้า
แล้วก็สุนัขอยู่ที่สระน้ำกลางสวนยูคาลิปตัส

ก็ไปค้นหาอยู่ในสระสักหนึ่งชั่วโมงได้
ก่อนที่จะไปเจอร่างของน้องออกัสนะคะวัยสี่ขวบ

ก็นำร่างขึ้นมาแล้วก็ช่วยปั๊มหัวใจ
สุดท้ายก็ไม่สามารถช่วยชีวิตได้
สภาพศพเนี่ยสวมชุดนอนลายการ์ตูน
แล้วก็พบว่าสวมกางเกงกลับด้านด้วย
กางเกงกลับด้านเนี่ยทำให้หลายคนเชื่อว่านี่เป็นลางไม่ดีด้วยหรือเปล่า
นางไพบูลย์หมู่มากอายุหกสิบปีนะคะ
เล่าว่าก่อนเกิดเหตุนะคะเธอก็ตื่นนอนมาตอนตีห้า
เห็นหลานชายหลับอยู่กับหลานอีกคนก็ลุกไปหุงข้าวเตรียมทำอาหาร
กลับมาดูอีกทีไม่เจอน้องออกัสแล้ว
สังเกตมันเป็นที่น่าสังเกตว่าประตูหน้าบ้านเนี่ยมันก็ล็อก

ทำไมไม่เห็นนะคะว่าหลานเนี่ยออกไปตอนไหนเนี่ยนอนกันอยู่สองคนแบบนี้ค่ะ

หลานเนี่ยไม่เคยไปไกลจากไหนเลยไม่เคยไปไกลขนาดนี้มาก่อน
ส่วนเรื่องของอาถรรพ์ก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
แต่ก็ต้องเชื่อเพราะว่าของแบบนี้มองไม่เห็นค่ะ

ก็มีอาถรรพ์บ้างอะไรบ้างเราก็ต้องเชื่อ
ของอย่าลบหลู่ของไม่เห็นตัวเห็นตน
ยายตื่นขึ้นมาอุ่นข้าวตีห้าครึ่งก็ยังห่มผ้าให้หลานอยู่
บุญเลิศเนธกุญชรวัยหกสิบสองปี
บอกว่าเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่แน่ใจ

ก่อนตัดก็จุดธูปบอกขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาแล้ว จุดที่ไปตัดอยู่ห่างไปประมาณ
สิบกิโลเมตรส่วนตัวเชื่อว่าสุนัขพาไปนะคะ
เพราะว่าน้องเนี่ยติดสุนัขมากเนี่ยค่ะ อาจจะพลัดตกน้ำ
โดยจุดที่พบก็เพราะว่าสุนัขเนี่ยวนวนเวียนเวียนอยู่ตรงสระน้ำ
ก่อนที่จะไปเจอน้องอยู่ในสระ นายสังทองมุ่งบังนะคะ
อายุห้าสิบห้าปีผู้ใหญ่บ้านหมู่หกก็บอกค่ะ
บอกว่าบริเวณที่น้องออกัสเนี่ยนะคะไปจมน้ำเนี่ย
มีประวัติมีคนเคยเดินหลงป่าหายไปถึงสามคน
เป็นผู้ชายทั้งหมดรายแรกหายไปสองคืน
ก่อนจะไปพบที่โคนต้นไม้ใหญ่ รายที่สองหายไปหนึ่งคืน
ตอนเช้าวันถัดมาตัวเขาก็กลับมาเอง
ถามว่าไปเรียกหาทำไมไม่ได้ยินบอกมาว่าได้ยินเสียงคนเรียกนะ
เห็นแสงไฟแต่ว่าเขาไม่ให้พูดเออ
รายที่สามหายไปเหมือนกันหายไปที่บริเวณป่า
บริเวณชายป่าของหมู่บ้านตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำ
บอกว่าเคลิ้มหลับไปรู้สึกตัวอีกทีตื่นมา
ก็นอนอยู่ข้างทางห่างกันประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโล
แล้วก็ล่าสุดนะคะรายที่สี่ก็คือน้องออกัสที่หายตัวไป
แล้วก็พบจมน้ำเสียชีวิต นายสิทธิแลพวงอายุ เจ็ดสิบสอง ปี
ซึ่งเคยหายตัวไปเป็นรายที่สามเนี่ย เขาเชื่อว่าที่เขาเคลิ้มหลับไปจากจุดหนึ่ง
แล้วก็ไปอยู่อีกจุดหนึ่งตอนตื่นขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หรือเจ้าที่เจ้าทางที่อาจไปล่วงเกินเอาไว้หรือเปล่าค่ะ
เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่มันก็พูดไม่ได้นะ มันมันคงจะมีอยู่ มันมันต้องมีอยู่
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าภูมิเจ้าอะไรเขาอาจจะมีอยู่
บางทีก็เราไปล่วงเกินเขาอะไรทีนี้เขาก็เผลอ
ก็อาจจะทำโทษเรา ส่วนญาติของน้องออกัสนะคะ
ก็นำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดอรัญญารามซึ่งเป็นวัดในพื้นที่
และจะทำการฌาปนกิจในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ค่ะ